พันเอกกิติประพิษไพศาลผู้บังคับการกรมทหารราบที่สิบสองรักษาพระองค์
และนางปณิกาประพิษภัยศาลประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก
สาขากรมทหารราบที่ สิบสอง และคณะ
เดินทางมาตรวจเยี่ยมและอ่านสารอวยพรปีใหม่
พร้อมมอบสิ่งของเครื่องใช้ประจำสำนักงานอาทิ
คอมพิวเตอร์เครื่องปรินเตอร์เครื่องตัดย่าพัดลมอุปกรณ์กีฬา
เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดน
เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและทันสมัย
และเพื่อเป็นการปลอบขวัญและเป็นกำลังใจให้กับพลทหาร
ที่ปฏิบัติหน้าที่ในห่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่
และไม่ได้ลาพักกลับไปหาครอบครัว
ซึ่งอาจทำให้เกิดความคิดถึงบ้าน

เตี๋ยวไอศครีมน้ำอัดลมให้กับกำลังพลให้ได้รับประทาน

ในการป้องกันชายแดนอย่างเต็มขีดความสามารถ